ถึงวงการลูกทุ่งกันบ้างอันนี้ทำแล้วได้ตังค์แน่น
โดยเฉพาะนี่ค่ะสองสาวเดี๋ยวจะเล่าทีละคน
น้องอาร์มชุติมานักร้องลูกทุ่งสาวอินดี้
คือเธอสวยมากตอนนี้ออร่าแบบเปล่งปลั่งเลยนะคะ
แล้วเธอก็ขยันทำงานมากจริง
แล้วก็สารฝันตัวเองได้สำเร็จก็คือ
เธอเนี่ยโพสต์ภาพที่เป็นภาพที่เธอภูมิใจมากก็คือภาพนี้
ภาพบ้านหลังโตหลังใหญ่สุดหรูเนี่ยค่ะ
แล้วก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง
ตลอดระยะเวลาการทำงานของเธอในวงการเพลง๑ปีที่ผ่านมา

ขอบคุณครอบครัวแฟนคลับผู้ใหญ่ทุกคนที่เมตตา
แล้วก็มอบโอกาสให้เพราะทุกคนคือส่วนหนึ่งในความสำเร็จของเธอวันนี้นะคะ
พร้อมกับติดแฮสแท็กทิ้งท้ายไปด้วยบอกว่า
ช้าหน่อยแต่ภูมิใจมาก
ซึ่งเจ้าตัวก็เผยกับบันเทิงไทยรัฐของเราว่า
เรื่องของมูลค่าบ้านหรือว่าซื้อโสดหรือเปล่าหรือผ่อน
เดี๋ยวเธอจะเผยกันในวันทำบุญบ้าน
โดยก็จะถือเลิกงามยามดีในวันที่สามสิบตุลาคมนี้ในการทำบุญบ้านใหม่นะจ๊ะ
เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์แบบเต็มของเธอในวันที่สามสิบตุลาคมนี้
บอกเลยนะเธอบอกว่าช้าหน่อยใช่ไหม

เพราะว่าน้องอาร์มนี่ขยันทำงานแล้วเก็บเงินเก่งมาก

มาดูอีกหนึ่งลูกทุ่งสาวคนนี้เธอก็สวยและรวยมากเหมือนกันนะจ๊ะ
และที่สำคัญครองตำแหน่งลูกกระตันอยู่ด้วย
คือเราเห็นเธอซื้อของให้คุณพ่อคุณแม่ตลอดเวลาเลย
ล่าสุดคุณพ่อเนี่ยเอ่ยปากบอกว่าอยาก
ทองคำสักนิ ดนึงบอก ลูกสาวน้องจ๊ะ อย่างงี้ นิดนึงอย่างเงี้ยอะดูอะดูเอา เอง คุณพ่อบอกอยากได้นิ ดนึงแต่จ๊ะค่ะจ๊ะอาสยามเขากดโอนเงินไปเลยพร้อมเปย์ เก้าแสนบาท โ ห นิดนึงนี่ยังไง โอ้โ หเกือบล้านนะนิดนึง

บันเทิงไทยรัฐก็เลยโทรไปสอบถามกับจ๊ะอาสยามบอกว่า
บอกอย่างนี้เป็นเงินเก็บจากการทำงานตลอดทั้งปีที่ผ่านมา
แล้วก็ออดอ้อนคนจ้างงานด้วยนะ

โอ๊ยพี่รีบติดต่อเข้ามาว่าจ้างกันหน่อยเยอะนะคะ
ตอนนี้เงินหมดแล้วค่ะเงินหมดไปกับทองคำของคุณพ่อแล้วค่ะ
เนี่ยจ้ะก็จริงแล้วเนี่ยจ๊ะเราเห็นกันบ่อยมาก

คือเธอทำงานเธอมีของเป็นของตัวเองนะ

แล้วเธอก็ไม่ลืมที่จะ มอบของต่างที่เป็นของขวัญเล็กน้อยให้คุณพ่อคุณแม่
เพราะเธอถือว่าการกระตันยูมันเป็นเครื่องหมายของคนดี
มันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จในชีวิต
คือยิ่งให้พ่อกับแม่คนโบราณเขาเชื่อว่าจะยิ่งได้กลับคืนมาเป็นร้อยเท่าพันเท่านะ

ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมอีกหนึ่งคนนะสำหรับจ๊ะนงพนีนะคะคุณผู้ชม